และที่อยู่ในมือเฟื่องตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ
นี่คือเป็นก้าวสำคัญของประวัติศาสตร์วงการสื่อสิ่งพิมพ์เลยก็ว่าได้นะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะออกหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลค่ะ
ก็คือการผสานโลกเสมือนไปสู่โลกจริง
ที่เราเปิดกล้องแล้วซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็จะเอากราฟิกอะไรต่าง
ที่เขาได้เก็บไว้ในเครื่องนะคะ ไปประสานกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า
หนังสือพิมพ์แบบปกติเดิมๆที่เป็นแค่กระดาษนะคะ
มีวิดีโอกราฟิกเสียงเพลงประกอบขึ้นมาได้
เริ่มต้นใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กล้องก็จะเปิดนะคะ
เราก็ทำการเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยส่องไปที่หนังสือพิมพ์ค่ะ
แค่หน้าปกก็มีทั้งภาพ กราฟิกขึ้นมานะคะ

แต่พอส่องแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
หรือว่าอันนี้เฟื่องก็ชอบมากนะคะ
ต้องบอกว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยมีถึง สี่สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะคะ

หรือว่าก็มีเป็นชุดภาพเช่นเดียวกันนะคะ
คือเป็นการเปิดประสบการณ์ให้คุณได้มากกว่าแค่หน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ
ตรงไหนก็เรียกว่าเจอแทบทั้งหมดเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดภาพเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็มีเป็น pop-up สามมิติขึ้นมาด้วย นี่ก็พูดถึงโครงการฝนหลวงนะคะ โครงการในพระราชดำริค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มาเล่าต่อกันนะคะ
เพื่อประชาชนนะคะ นี่ อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน

หลังพระมหาชนกแล่นเรือเพื่อไปยังมิถิลานครได้เจ็ดวัน
เรือเกิดต้องพายุล่มลง คือไม่ใช่แค่วิดีโอนะ นี่กางมาทับหน้าหนังสือพิมพ์จริงด้วยนะคะ
นี่พระมหาชนกนะคะ ว้าว เราสามารถซูมไปดูพระมหาชนกได้
พอออกมาก็เห็นพระมหาชนกตัวเล็ก และอยู่ ซ้อน ทับอยู่นะคะโดยในระบบนั้น
ปูทะเลยักษ์ เรียกได้ว่ามีทุก detail นะคะ ที่ทางทีมงานไทยรัฐเนี่ยใส่ใจใส่เข้ามาถึง สี่สิบเอ็ด จุดค่ะ
บัดนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี
นอกจากความตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ ที่มีภาพแล้วก็สิ่งเคลื่อนไหวเสียงเพลงต่างๆ สามารถออกมาจากหนังสือพิมพ์ได้
อีกหนึ่งความรู้สึกที่เชื่อว่าประชาชนชาวไทยจะได้รับเหมือนกันกับเฟื่องนะคะ
ก็คือความคิดถึงพระองค์ท่านค่ะ มีคลิปหลาย ๆ คลิปที่เป็นน้ำเสียงของพระองค์ท่าน เป็นภาพเหตุการณ์เก่า ๆ นะคะ
เป็นการเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ แล้วก็ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่ควรค่าแก่การเก็บจริงๆนะคะ
เป็นการปฏิวัติสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็มีเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่รักยิ่งของเราชาวไทยทุกคนอยู่ในนี้
อยากให้เป็นเจ้าของคันนะคะ ฝากด้วยค่ะ